เพราะว่าอะไรรู้ไหมในแม่น้ำแม่กรอง

เหมือนศพลอยแบบ เงยหน้าใช่ ใช่พนมมืออยู่แบบนี้ ลอยมาแล้วแบบ นี้ด้วยคุณ เนี่ย
ต้องไปเอาศพนี้ขึ้นมาบนฝั่งก่อนค่ะ
แล้วตอนที่กำลังกู้ศพเนี่ยเจอแบบนี้ช็อกยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ

แอมยังไม่ตาย สองหนึ่งแปดศูนย์สองศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าสิบ

เอาป้าทำอะไรเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
ก็ว่าอยู่ว่าถ้าเกิดเป็นศพทำไมไม่เซ็นเซอร์
ไหนคุณอาริยาว่าเป็นศพสุดท้ายไม่ใช่ศพเหรอ
ยังไม่ตายลืมตามาอยู่เลย
แต่ไปลอยตัวไหว้เอามือพนมทำไมอะ
ก็นี่ไงคะ นี่ไงคะคือต้องการหาคำตอบว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรตอนที่ชาวบ้านเขาไปเห็นนะ ครับ
ลอยอยู่ในน้ำเงยหน้าพนมมือแบบนี้คิดว่าตายแล้วจริงคุณผู้ชม
ตอนกู้ภัยสว่างเบนจธรรมสมุทรสงครามได้รับแจ้งนะ
เพราะว่าคนก็บอกว่ารีบมากู้ภัยมาดูเลยนะ
ตรงนี้แม่น้ำแม่กรองติดกับท่าน้ำ

ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยรีบไปตรวจสอบเลย
อันนี้อยู่ในพื้นที่ของสมุทรสงครามนะคะ
แล้วก็เจอผู้หญิงคนนี้ลอยอยู่
พอจะเก็บกู้ขึ้นมาฝั่งเท่านั้นแหละ

เธอลืมตาเจ้าหน้าที่ก็สะดุ้งตกใจสิเอายังไม่ตายนี่นะ
แล้วเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมได้ยินคือพยายามถามไง
ว่าเธอมาอยู่ตรงนี้ทำไมเธอเป็นใครมาลอยนานหรือยัง
เธอคือนางปิ่นทองปั้นพุ่มโพอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
เป็นชาวตำบลลาดใหญ่ที่สมุทรสงครามนี่แหละ
นี่พาตัวขึ้นมานะมาบนท่าน้ำแล้ว
แล้วนางปิ่นทองท่าทางตอนที่เอาตัวขึ้นมาเห็นไหม
ห่มผ้าอยู่เธอก็หนาวสั่นแล้วก็พูดเหมือนคนเพ้อ
ฟังไม่จับใจความไม่ค่อยรู้เรื่องอะนะคะ
เจ้าของร้านอาหารบ้านเกาะอย่างพี่วิชัย
เขาก็มีการจุดทูบแล้วอันเชิญเสียน

มาทำพิธีครอบศีรษะแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมตอนทำพิธีเนี่ย
อันนี้นะกำลังทำพิธีเห็นไหมจุดทูปแล้ว ต้องไปเชิญอัญเชิญเศียรนะ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยพออันเชิญเสียนมาเสร็จแล้วนี่มาครอบศีรษะ
ครับ แล้วท่องคาถาบูชาทาเวศค่ะ ตัวนางปิ่นทองอะตัวสั่นสั่นสั่นสั่นสั่นสั่น
แล้วหัวเราะเสียงเข้มๆหัวเราะแบบดังลั่นเลยอะ คือเสียงนี่นี่จังหวะเนี้ย ครับ
คือเขาบอกเสียงเนี่ยเหมือนกับเป็นเสียงยักษ์อะ แล้วพยายามฟังว่าเธอพูดว่าอะไร
คือสรุปความได้ว่ากูเห็นแล้วกูมาช่วยบ้านมึงมีของเยอะแต่ไม่กราบไหว้และดูแลเขา
เขาจึงมาเข้าตัวเองข้ามาช่วยเองแล้วจากนี้ไปเองจะมีแต่โชคลาภ เนี่ยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าย้อนไปนิดนึงนะ ครับ
ก่อนจะเกิดเหตุคนตกกุ้งมีคนมาแจ้งมาแจ้งไงว่าเจอศพลอยน้ำพอมาดูเนี่ยเจอแบบนี้เดี๋ยวลองฟังพี่วิชัยเจ้าของร้านอาหารเขาเล่าหน่อยละกันค่ะ
พอมูลนิธิมาก็มาดู
แล้วพี่มูลนิธิเขาก็ กำลังถ่ายรูปอยู่ป้าแกก็ลืมตาขึ้นมาก็ตกใจกันหมดเลย
แล้วก็เลยเนี่ยแหละก็เลยเอาดึงกันขึ้นมาก่อน
แล้วก็เอาผ้าเอาน้ำเอาอะไรมาให้กินเพราะแกยังมีชีวิตอยู่
ตกใจขนลุกเลย ตอนลืมตาขึ้นมาเนี่ย
จริงพี่เนี่ยท่านก็บูชาของเหมือนกันนะ
แต่มาเห็นแบบนี้ก็ตกใจว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะมีของเยอะเหมือนกันนะครับ

แล้วก็เสียรปู่ท้าเวสวันที่นำมาครอบให้กับผู้หญิงคนนี้
ปลุกเสกในโบสถ์นะคุณเจ็ดวันเจ็ดคืน
โดยพระครูสังครักษ์วิทยาท่านเจ้าอาวาสวัดทุ่งเศรษฐีนะฮะ
แล้วทีนี้ทางฝั่งลูกสาวของนางปิ่นทองเนี่ยนะ
ก็บอกว่าที่ผ่านมาแม่ก็เครียดปัญหาส่วนตัวแหละ
แล้วแม่ก็บ่นแม่ถามลูกสาวเลยว่า

ทีนี้ลูกสาวทำไงอะชวนแม่ไปนอนบ้านเพื่อนไปนอน
ไปนอกบ้าน อยากจะคลายเครียดให้กับแม่ไง อืมไปนอกบ้าน
แต่แม่ไม่ยอมไปลูกก็เลย ลูกออกไปธุระก่อนนะแม่
หลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็ตามหลานไปซื้อออกไปตลาดแม่กลอง
รอจนมืดแล้วเอ๊ะทำไมแม่ยังไม่กลับสักทีนึง
ไปหาหาจนมาเจอแบบนี้ค่ะ
ลูกสาวก็คิดว่าแม่เสียชีวิตแล้วเหมือนกันนะคะ
เนี่ยจากการสอบถามเนี่ยก็ทราบว่าตัวของนางปิ่นทองเนี่ย
ออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็มากระโดดน้ำ
ฆ่าตัวตายตอนสามทุ่มครึ่งที่ท่าน้ำวัดช่องลมนี่แหละค่ะ
ก็ห่างจากจุดที่เจอประมาณสองกิโลเนี่ยนะ
ญาติพยายามตามหาสุดท้ายคือเธอปลอดภัย
เธอแข็งแรงดีนะคะ คุณผู้ชมกู้ภัยบอกแบบนี้
กู้ภัยบอกว่าทำงานมากว่าสิบปีไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ถ้าเป็นศพก็จะเป็นเรื่องปกติแต่นี่จู่คิดว่าเป็นศพลอยตัวแข็งมือพนม
แต่ปรากฏว่าพอจะเอาขึ้นมาเอาลืมตามากู้ภัยตกใจเลยคุณ
ตกใจฮะรีบคว้าร่างขึ้นมาช่วยเหลือนะฮะแล้วก็ต้องคอยปลอบใจอยู่แบบนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ลูกสาวอาจจะต้องดูแลคุณแม่ใกล้ชิดนิดนึง
พาไปตรวจสุขภาพตรวจทั้งหมดแหละสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะ
ก็ต้องไปดูด้วยนะที่ท้าเวทท่านบอกว่าของของผู้หญิงคนนี้มีเยอะ
ที่บ้านมีของเยอะคืออะไรบ้างนะครับ